มาดูเรื่องราวการการเมืองกันบ้างนะคะ

ปลายเดือนกุมภานี่มันเหมาะดีแล้วนะคะ

ก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ในช่วงงานวันเด็กเมื่อวานนี้นะคะ

แล้วก็บอกให้ทหารต่างเตรียมความพร้อม

เพราะว่าช่วงที่จะมีงานสำคัญสองงานใกล้กัน
คือการเลือกตั้งและงานพระราชพิธีนะคะ
เมื่อวานี้ในระหว่างที่ผู้บัญชาการทหาร
บกพลเอกอภิรัตคงสมพงศ์ไปร่วมเปิดวันเด็ก
ซึ่งจัดขึ้นที่กองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์สนามเป้า

บอกว่าคนที่อยากเป็นทหารมั่นใจได้เลยลูก

นอกจากนี้บอกให้เด็กถือความอดทนและซื่อตรง
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นแบบอย่างด้วย
ทีนี้ช่วงหลังมีการพูดถึงความเคลื่อนไหวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
รณรงค์ไม่ให้เลื่อนวันเลือกตั้ง
บอกว่าเรื่องนี้ต่างคนต่างความคิดนะ
คนบางคนคิดอย่างนี้และโดนสั่งให้มาทำอย่างนี้
ก็คิดได้แบบเดียวไม่ได้มององค์ประกอบอื่น
ซึ่งตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะพูดอย่างไรกับคนที่อยากจะให้เกิดความวุ่นวาย
ขณะเดียวกันเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่แล้วเข้าใจ
และคนที่เข้าใจก็รำคาญ
เพราะแม้แต่จะมีพระราชพิธีที่สำคัญอย่างยิ่งต่อประเทศไทย
คนพวกนี้ก็ไม่ได้นึกถึง
หลังจากที่บิ๊กแดงพูดแบบนี้
คนที่สวนออกมาทันทีนะคะนางสาวณัฐฐามหัฒนาหรือว่าโบหนึ่งในแกนนำคนอยากเลือกตั้ง

ยืนยันว่าเป็นการแสดงออกตามหลักการของประชาธิปไตยขั้นพื้นฐาน
และเพื่อปกป้องสิทธิ์ทางการเมืองของตัวเอง
เป็นสามัญสำนึกที่มีได้ในประชาชนทุกคน

มีเพียงพระเด็จการเท่านั้นที่ป้ายสีว่าการชุมนุมเท่ากับความวุ่นวาย
เป็นการชี้แจงออกมานะคะ
ไปดูที่เรื่องของผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากันหน่อยนะฮะ
นายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงนโยบายของภาคการเมืองที่ตอนนี้เนี่ย

ขณะนี้ก็ให้ผู้ปกครองเด็กที่ไปร่วมงานวันเด็กแห่งชาติ

อย่าเชื่อคนที่บอกว่าจะทำให้ฟรีทั้งหมด

คือเมื่อวานท่านไปทำเนียบใช่ไหม
ไปร่วมงานวันเด็กก็ไปพูดถึงเรื่องการเมืองด้วย
เช่นเดียวกันกับที่บอกว่าจะกำหนดราคายางและข้าวให้สูงกว่านี้

ที่ใครสัญญาจะเอานู่นเอานี่ไปให้
ส่วนตัวนั้นคิดว่าเป็นไปไม่ได้

ขอให้ประชาชนอย่าฟังว่าจะได้อะไรอย่างเดียว
ต้องคิดด้วยว่าเราจะเสียอะไรไปบ้าง
นั่นคือความรับผิดชอบต่อส่วนรวม
ก็พูดไว้ที่งานวันเด็กนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะจากการที่ปลายสัปดาห์ที่แล้วไง
หลังจากที่การหาเสียงที่จังหวัดพยาว
สองพักทำไม่สามารถขึ้นเวที
ซึ่งอยู่ห่างกันหนึ่งกิโลเมตรได้เหมือนกัน
ทางด้านของนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย
บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ทราบเลยว่า
นายกสั่งให้ทุกกระทรวงตรวจสอบนโยบายการหาเสียงของพักการเมือง

เพราะว่านโยบายของพักประชาธิปัตย์เขาสามารถทำได้จริง
นายอภิษฎยังคงเรียกร้องให้กรกตไปช่วยจัดการการหาเสียงของแต่ละพัก
ให้เกิดความเป็นธรรมอย่าให้เกิดการสกัดกั้นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์
ในการให้ข้อมูลกับประชาชน
แล้วบอกว่าถ้ายิ่งสกัดกั้นนะ
ก็เหมือนผลักให้อีกฝ่ายหนึ่งลงไปเล่นการเมืองใต้ดิน
จะทำให้การเมืองมันล้าหลังเข้าไปอีกนะฮะ

อย่าไปสกัดกั้นกิจกรรมอะไรซึ่งมันเป็นประโยชน์
ในการที่จะให้ข้อมูลกับประชาชนเลยนะครับ
ยิ่งไปสกัดกั้นก็เหมือนกับผลักให้การแข่งขันมันลงไปใต้ดิน
ยิ่งจะทำให้การเมืองมันล้าหลังเข้าไปอีก

เพราะว่าขณะนี้ก็มีข้อจำกัดกันมากขึ้นเรื่อย
ในการที่จะ นำเสนอข้อมูลข่าวสารต่างๆกับประชาชน
ผมมั่นใจว่ามันไม่มีอะไรไปกระทบกับความมั่นคงอะไรนะครับ
แล้วก็ขอให้ปฏิบัติให้เสมอภาคกัน
ต่อเนื่องเลยนะคะจากเรื่องการหาเสียงที่พยาวเนี่ยนะคะ
ไปถามพักพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะ
ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าประธานยุทธศาสตร์ภาคเหนือ
พลังประชารัฐบอกว่าขณะนี้
หนังสือเพื่อขอทราบความจริงเกี่ยวกับการยกเลิก
ให้พักเพื่อไทยใช้สนามกีฬาของอบจพยาว

เพราะคนในพื้นที่จริงบอกว่ารู้ดีนะ
ว่าผู้บริหารของอบจพยาวเป็นของใคร
เป็นไปไม่ได้ที่จะเข้าไปสั่งหรือจะไปแทรกแซงได้
จึงอยากน่าจะคิดว่านะคะ
อยากรู้ว่าต้องการจะเล่นละคร
เพื่อโยนบาปมาให้พักพลังประชารัฐใช่หรือไม่
วันนี้ค่ะนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
เป็นการชี้แจงอุดมการนะคะเป็นการชี้แจงจุดยืนนโยบาย
ของพักพร้อมเปิดตัวผู้สมัคร
สสจังหวัดเชียงรายทั้ง เจ็ดเขต อืม
ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติจังหวัดเชียงรายด้วย
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นนะคะของพักการเมือง
เกี่ยวกับการลงพื้นที่พบกับประชาชนในทุกภูมิภาค
ก่อนการเลือกตั้งถือว่าคึกคัก
อะ พรรคนี้ต้องไปดูแน่นอนเลยเพื่อไทย
ลงพื้นที่อุบลราชธานีและยะโสธร

แล้วก็ชูสโลแกนอยู่กับเราเป๋าตุง
อยู่กับลุงเป่ากระเป๋าแฟบ

พักรวมพลังประชาชาติไทยนำโดยนายสุเทพเทือกสุบรรณ

เดินคารวะแผ่นดินเขาใช้คำนี้นะพักนี้นะคะ
คารวะแผ่นดินบริเวณเทศบาลเมือง
และย่านร้านค้าร้านธุรกิจที่จังหวัดลำปาง
นายสุเทพยืนยันไม่เคยเปลี่ยนคำพูดที่บอกว่า
สนับสนุนพลเอกประยุจันทร์โอชาเป็นนายกอีกสักรอบ
เพียงตอนนี้ยังไม่ทราบว่าพลเอกประยุทธ์
จะตัดสินใจอยู่ในบัญชีรายชื่อนายกรัฐมนตรีของพรรคใด
แล้วจะลงจริงหรือไม่เท่านั้นเองนะคะ
นี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดเกี่ยวกับพรรคการเมืองต่างค่ะ